พาไปกินของหวานกันต่อนะคะ
ที่จังหวัดสงขลาขนมที่เรียกว่าขนมค้างคาว

ถ้าเป็นไทยก็ขนมค้างคาวใช่ไหมคะ
พาไปที่ร้านขนมแห่งนี้นะคะ
เป็นร้านของคุณวิภาวงวินิจฉัยอายุหกสิบเอ็ดปี
อยู่ที่เลขที่สามสิบเอ็ดถนนนางงามอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
นี่แหละหน้าตาของขนมค้างข่าว
เป็นขนมของว่างไทยโบราณค่ะ
คุณดูลักษณะรูปร่างหน้าตา เหมือนค้างคาวไง

เหลี่ยมมันเป็นค้างคาว
ก็ค้างคาวก็ค้างคาวแต่มันเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอะ
เป็นชื่อเป็นชื่อขนม
คุณงอแงอย่างนี้ ก็บอกว่าเหมือนค้างคาว

เป็นขนมประเภททอดเนาะ

ส่วนประกอบเนี่ยก็จะมีตั้งแต่แป้งก่อนเลย
แป้งนี่แป้งข้าวเหนียวกะทิมะพร้าวขูดกุ้งสดพริกไทยดำน้ำตาล

ส่วนไส้เนี่ยจะปั้นให้เป็นรูปสามเหลี่ยมปีระมิด
ห่อให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็นำไปทอดในน้ำมันร้อน
ร้อนร้อนปานกลางนะคะ
ทอดให้กรอบทั้งสามด้านพลิกไปพลิกมา
ให้กรอบแบบกรอบนอกนุ่มใน
พอเสร็จเรียบร้อยก็ตักขึ้นมารอเสิร์ฟให้กับลูกค้าเลย
คุณวิพาบอกด้วยนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เคยไปเป็นลูกมือช่วยทำขนมค้างคาวกับเจ้าของสูตรของท่านหนึ่ง
แล้วก็ได้ขอสูตรมาเปิดขายเองที่บ้านย่านถนนนางงาม
ขายมาประมาณสักห้าปีได้แล้ว
ปรากฏว่าลูกค้าติดอกติดใจชื่นชอบมาก
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาเดินชมเมืองเก่า
ย่านถนนนางงามเมืองสงขลานี่แหละ
ขายดีแถมราคาประหยัดด้วย
ชิ้นใหญ่แบบนี้แปดบาทเท่านั้นนะ
แต่ถ้าคุณอยากจะกินคุณไม่ใช่ว่าจะไปซื้อวันไหนก็ได้ไม่ได้
เขาขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัดตะเริก
เวลาเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปเท่านั้น

มีโอกาสแวะไปนะอยู่ถนนนางงามจังหวัดสงขลาค่ะ นี่นี่
บอกแค่นั้นเลยคือจันทร์ถึงศุกร์ไม่ขายนะคะ
ไปเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัดตะเริกนะ
แล้วก็ทานคู่กับเหมือนกับน้ำอาจารย์เนอะ